หลายคนกำลังกินข้าวเช้าผมต้องขออภัยด้วย

เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดนครราชศรีมา
เขาระบุถึงกรณีที่มีผู้ป่วยแล้วก็มีหนอนออกตามรูขุมขนนะครับ

คือบอกว่าน่าจะเกิดจากการที่ผู้ป่วยเนี่ยนำสุนัขเข้ามานอนด้วย
หรืออีกอย่างหนึ่งอาจจะเกิดจากเพราะว่าที่บ้านหลังนี้
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ด้วยหรือเปล่า
คุณผู้ชมมาดูกรณีที่นางละมัยจิตฤทธิ์เธออายุสี่สิบหกปี

ชาวบ้านหนองโพตะบนบึงพระไหล่ครับ
อำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชศรีมา
คือเธอบอกว่าเธอมีแมลงคล้ายหนอนเนี่ยนะ
มีทั้งดำทั้งใสออกจากรูขุมขนเธอเยอะเลย
ล่าสุดครับสาธารณสุขอำเภอนะครับ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบโรคแล้วนะฮะ
เรื่องต้นคาดว่าเป็นเพราะสภาพแวดล้อมบ้านที่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
หรือคนไข้เนี่ยมักจะนำสุนัขไปนอนด้วย
นอนที่พบอาจจะเป็นจุดที่แมลงเนี่ยมันไปไข่เอาไว้ตามตัว
คนไข้ครับคุณผู้ชมครับล่าสุดผู้สื่อข่าวไปเลยครับใจกล้า
ไปเลยไปตรวจสอบข้อที่จริงที่ บ้านนางละมัยไม่เจอตัวนะไป
เจอแต่พี่สุริยาจิตฤทธิ์อายุห้าสิบปีคนนี้เป็นสามีพี่ละมัยเขา
คือพี่ละมัยเนี่ยไปอยู่โรงพยาบาลนี้โรงพยาบาลแก้งสนามนางเนี่ย
ส่วนพี่สุริยาก็เล่าบอกว่าโอ้โหแต่ก็น่ากลัว
สุริยาเล่าบอกว่าเขากับเมียเนี่ยมีอาชีพรับจ้างทั่วไป
ฐานะก็ยากจนแหละส่วนชีวิตประจำวันนั้นหรือ
เมียเนี่ยชอบเลี้ยงหมาแล้วก็จะมักจะนำหมาของเธอเนี่ย
เข้าไปนอนด้วยตลอด ส่วนตัวพี่เขาเองนะโอ้โห
พี่เขาเคยมีหนอนออกจากปากครับคุณผู้ชมครับโอ้โห
แต่ออกมาแค่ครั้งเดียวนะ บอกว่าไม่เหมือนกับเมีย
เมียผมเนี่ยออกเยอะเลยแล้วออกบ่อยด้วย
จากนั้นทีมข่าวไปที่โรงพยาบาลแก้งสนามนางครับ
ไปเจอกับพี่ละมัยจริงเลยเธอเล่าบอกว่าสิบวันก่อนเลยนะคุณนักข่าว
เริ่มคันคันตามตัวเนี่ยก็เลยเอาผ้าชุบน้ำร้อน
บิดบิดบิดมาแล้วมาเช็ดนะ อุตะ มันมีหนอนติดผ้าขนหนูออกมาครับ
มันออกจริงนะ เออนี่แหละฮะและที่ตกใจคือ
เวลาเข้าห้องน้ำจะมีขออภัยนะครับ จะมีตัวหนอนออกจากปาก

น้ำตาลเกินอยู่หมอบอกว่าต้องรอให้น้ำตาลลดลงถึงระดับปกติแล้วเดี๋ยวจะตรวจโรคแปลกนี้ว่าจริงแท้แล้วเนี่ยมันเกิดจากอะไรฮะ